คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ขอเริ่มต้นกันที่ประเด็นที่สังคมให้ความสนใจนะคะ
สำหรับเหตุการณ์เสือดำและสัตว์ป่าอื่นที่ถูกล่าอย่างทารุณ
คนในวงการบันเทิงของเราเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะคุณผู้ชม
ออกมาเคลื่อนไหวผ่านรูปแบบต่าง
โดยเฉพาะการใช้สื่อโซเชียลมีเดียนี่แหละนะคะ

จะมีใครกันบ้างเริ่มกันที่คนแรกกันเลยนะคะ
หมอกล้องสรวิทย์ค่ะได้มีการโพสต์ภาพของเสือดำ
และบรรยายเอาไว้แบบนี้นะคะเขาบอกว่า
คนหรือสัตว์ก็มีกันชีวิตเดียว
แต่ละชีวิตไม่ได้สูงหรือต่ำกว่ากัน
มนุษย์ซึ่งแปลว่าผู้มีใจสูง
ควรทำตนให้สมกับเกิด
และเรียกตนเองว่าเป็นมนุษย์

มาดูของพี่ไก่สมพลกันบ้างนะคะ
ได้โพสต์ภาพคำเตือนใจในการรักษาป่า

เป็นกำลังใจและขอชื่นชมเจ้าหน้าที่
ที่ทำหน้าที่ปกป้องสัตว์ป่าแทนพวกเราคนหากิน
สัตว์ก็หากินเราไม่เบียดเบียนกันและกันอันนี้ก็เป็นทางพี่ไก่สมพลนะคะ มาต่อกันที่ดาราสาวแจมชรัฐากันบ้างค่ะได้โพสต์เชิญชวนให้ประชาชนเข้าร่วมลงชื่อสนับสนุน ค่ะ
ดำเนินคดีกับผู้ล่าสัตว์ในเขตอุทยาน
โปร่งใสมีมาตรฐานแบบเดียวกันทุกคดีนะคะ
ด้านดาราสาวนะคะที่มักจะเห็นเธอทำกิจกรรม
เพื่อสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอดอย่างนุ่นศิรพันธ์เอง

หวังว่าข่าวที่เกิดขึ้นจะสร้างแรงกระเพื่อมในสังคม
ให้คนหันมาสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมกันอย่างจริงจัง

ปล่อยให้เรื่องเหล่านี้เงียบหายไปค่ะ
ถามนะว่ามันคงสั่นสะเทือนไป
ไม่ว่าเราจะเจอข่าวอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ
ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าหรือว่าการที่แบบสร้างมลภาวะ

อย่างข่าวล่าสุดที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ป่าค่ะ
เพราะว่าทุกคนคงมีอารมณ์ร่วมเหมือนกันแหละ
มันอยู่ที่ว่าเราจะช่วยกัน
หรือว่าเราจะมองเห็นข่าวนี้แล้วก็ทำอะไรกับมันได้บ้าง
แต่มันควรจะกลับมามองตัวว่า

เราจะรอให้เกิดข่าวก่อนแล้วเราค่อยแบบมาแอคชั่นอะ
ว่าแบบเฮ้ยไม่ได้นะต่อไปอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้
หรือว่าเราควรจะถูกมองว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องใส่ใจมันตลอด
เพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันก็คือบ้าน
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าถามนุ่นว่าเจอข่าวนี้แล้วเป็นไง
อยากจะบอกว่าใครที่เสพข่าวนี้แล้ว
ลองมาถามตัวเองว่าแล้วเราจะช่วยเรื่องแบบนี้ยังไง

เราจะสามารถช่วยอะไรกับสัตว์ป่าหรือว่าแค่เสือดำ
ที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปที่ถูกล่าแล้วก็ทารุณ

ก็ยังมีคนในวงการบันเทิงอีกหลายคนนะคะ

คือทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันไปในทิศทางเดียวกัน
แล้วก็ร่วมให้กำลังใจทางด้านเจ้าหน้าที่ด้วยเหมือนกันนะคะ
เรื่องการอนุรักษ์ป่านะคะแล้วก็อนุรักษ์ไม่ให้ล่าสัตว์เนี่ย

ซึ่งหลายฝ่ายและทุกภาคส่วนเราก็เห็นใจนะที่จะร่วมมือกันค่ะคุณผู้ชม

แต่ว่าอันนี้นะคะเราก็ขอชื่นชมค่ะไปยังเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่ทำปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัดด้วยแล้วกัน
ตอนนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่เองรวมไปถึงหลายหน่วยงาน
ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือแล้วจากการนำเสนอข่าวนี่แหละนะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่กันด้วย
ค่ะเราก็อยู่ในสื่อนะก็พยายามเป็นกระบอกเสียงต่อไปแล้วกัน

เรื่องการอนุรักษ์ป่าแล้วก็สัตว์ป่านั่นเองนะคะ